ก็ไปหาคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าเป็นแบบเท้าแพลงแล้วก็มีอาการอักเสบ ก้อยก็ทำอัลตราซาวด์เพื่อที่จะทำกายภาพ แล้วก็บอกคุณหมอว่าเรามีงานสำคัญมีงานใหญ่ที่จะต้องวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโล คุณหมอก็
นี่เป็นครั้งแรกของการจัดงานวิ่งของก้อย แล้วก็มันสำคัญสำหรับก้อยมากๆ
เราก็รู้สึกว่าการวิ่งของก้อยในวันนี้มันไม่ได้เพื่อว่าเฮ้ยเราจะมาวิ่งเพื่อทำลายสถิติตัวเอง
แต่มันเป็นการมาวิ่งเพื่อส่งต่อกำลังใจ
แล้วงานวิ่งของตัวตัวก้อยเองแล้วถ้าก้อยไม่ได้วิ่งอะก็คงรู้สึกแบบ รู้สึกแย่มากๆ
เราก็เลยบอกคุณหมอว่าเราขอ ทำทุกวิถีทางที่จะวิ่งให้ได้
พอเราพอพอตอนวิ่งมันมันลืมเจ็บอะ คือเราเห็นผู้หญิงเห็นคนมาวิ่ง
แล้วเราได้ส่งกำลังใจดีให้เขามันเหมือน มันเหมือนพลังงานมันก็กลับคืนมา

พี่ก้อยสู้ๆนะ หายไวๆนะอย่างเงี้ยเออเราเราเราลืมไปเลยอะว่าว่ามันเจ็บอยู่
มันน่าจะมีงานดีๆแบบนี้ คืองานที่เราไม่ต้องไปวิ่งตามผู้ชายแล้ว
มันต้องเป็นการวิ่งตามผู้ชายที่ถูกต้องที่ไม่ใช่วิ่งแบบนั้น
คืออันนี้คือมันยังไงอะเราเราวิ่งกับเขาแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนึกออกไหม
คือถ้าวิ่งตามแล้วมันแบบเอ้ยไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็อย่าไปวิ่งเลย
เราก็อยู่ของเราดีกว่าใช่ไหม
แล้วเราก็แบบมีพลังไปทำอะไรหลาย ๆ อย่าง
แต่ก่อนอาจจะเป็นการวิ่งตามเดี๋ยวนี้เราก็อยากจะวิ่งเคียงข้างไปด้วยกัน
ถ้าเราฝึกซ้อมให้ดี ถ้าเราแบบตั้งใจทำอะไรจริงๆอะ วันหนึ่ง
เราก็จะวิ่งข้างๆเขาให้ได้ แล้วเราก็จะวิ่งไปด้วยกันได้
การที่เรารักใครสักคนหนึ่งอะ เขาต้องได้เห็นในด้านที่มันเป็นตัวตนของเราจริงๆ
ในความสัมพันธ์เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้าหากัน
ก้อยไม่เคยทำแล้วพี่ตูนพาก้อยไปเปิดโลกใหม่ๆ
ก้อยก็พร้อมที่จะเปิดกว้างและเรียนรู้ไปกับเขา

อยู่ๆเขาจะให้เราไปวิ่งสิบโลแรก

แต่แบบเอาจริงคือแบบก็แทบแบบ แทบแบบลากเลือดเหมือนกัน
เวลารักใครอะเราก็อยากจะอยากจะเข้าใจโลกของเขา

ในขณะเดียวกันก้อยก็อยากจะให้เขา

ก็ชอบอะไรก็สนใจอะไรเหมือนกันมันเป็น
มันเป็นสิ่งที่คนสองคนต้องต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน

เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เราไปซ้อมวิ่งกัน

คือการไปเที่ยวบางทีในประเทศต่างประเทศอะ
มันเหมือนแบบเราเราเริ่มมันกลายเป็นเรามองหาสถานที่วิ่งอะ

เราก็ไปกลายเป็นเรื่องวิ่งเรื่องเที่ยวเป็นเรื่องเดียวกัน

เขาก็มีมุมที่แบบ เป็น เป็นเด็กชายตูนอยู่เบาๆ
อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มี

มันเป็นมันเป็นสิ่งที่แบบเวลากันอยู่กันสองคน

เราก็จะคุยกันแบบ

แบบ เออ

แบบที่เขาก็คงจะไม่พูดกับคนอื่นอะไรเงี้ย
แต่ว่าเออเราเราก็จะรู้กันสองคนแบบ

ใช้คำแบบยอยักษ์อะไรอย่างเงี้ยแบบเออ

มันจะเป็นแบบภาษาแบบ

แต่คือเราจะไม่เห็นได้ในลุคของพี่ตูนที่ภายนอกใช่ไหม ใช่ใช่

ว่าเขารับผิดชอบเยอะหลายอย่างอะไรเงี้ยแบบ

พอมาอยู่กับเรามันก็จะเป็น part ที่แบบ

ใช่ให้มันเป็นมุมที่มันผ่อนคลายมากขึ้น

การการที่คนสองคนจะจะอยู่ด้วยกันได้อะ
ก็ว่ามันคือการยอมรับในข้อเสียของกันและกัน

คือเป็นสิ่งที่ถ้าเรา เข้าใจเขา

เวลามีปัญหาอะไรให้อภัยกันเร็วๆ

แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันไปอีกนานแค่ไหน

เพราะฉะนั้นทำทุกวันให้มันดีที่สุด
เก็บความรู้สึกดีๆ
เก็บ ความรักดีๆ
เก็บพลังงานดีๆที่มีให้กันไว้
อย่าเอาพลังงาน ลบๆมา มาเป็นเรื่องที่ทำให้อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุข